กลับมาตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องราวของซีรีส์ที่มันยาวนาน
คุณ ซีที่ว่าเนี่ยเพราะว่าน้องกัปตันเนี่ยก็มีกระแสข่าวแหละเนาะ
อย่างที่ทราบกันว่าไปทำสาวคนหนึ่งท้องน้องนิ้งนั่นเองนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนี่แหละที่จะกระทบซีรีส์หรือเปล่า
เพราะว่านุ่มแก๊งนี้คือหล่อกันแล้วก็ยกกันมาเป็นโปรเจกต์ใหญ่โตเลยทีเดียว
หนุ่มหนึ่งที่ร่วมในโปรเจคพิเศษนี้นะคะก็คือต่อธนภพ
มีข่าวเช้ามาแบบนี้หลายคนก็เลยบอกว่าเอาถ้าเขาตัดกัปตันออก
แล้วโปรเจกต์นี้จะพับโครงการไปเลยหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ
หลายคนก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าด้วยความเสียดาย
เพราะว่าไหนก็ยกความหล่อกันมาทั้งโปรเจกต์ขนาดนี้แล้ว
เอาไปถามหนุ่มต่อหน่อยว่าจะตกลงจะอยู่ไม่อยู่จะไปหรือยังไง

ผมว่าเอาจริงคือไม่ได้เสพขนาดนั้นด้วยแหละครับ
เอาจริงผมอาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งเสพข่าวหรือ
หรืออาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งถึงขั้นถามว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างแบบโอเคไหม
คือเอาให้ตัวผมโอเคก่อนครับตอนนี้จริงเจอกันเรื่อยนะครับก็
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นแหละครับว่า
น้องเท่าที่รู้สึกตอนนี้คือน้องโตขึ้น สายตาเปลี่ยนไป
Part ในการทำงานครับทุกวันนี้คือยังปกติอยู่ครับแต่ว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าณตอนนี้กัปตันยังรับหน้าที่ตัวเองได้เต็มที่แล้วก็ทำได้ดีด้วย
เวลาโตขึ้นก็เร็วดีเหมือนกันนะคะ ผ่านไปไม่กี่เดือนเองเนาะข่าวคราวโตขึ้น
ซะแล้ว พอจัดงานแถลงข่าวสัมภาษณ์ปุ๊บอ้าวโตเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าก็เห็นมีคลิปอยู่เหมือนกันที่น้องกัปตันไปซ้อมเต้นกับหนุ่มต่อ
หลายคนก็ให้กำลังใจนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
คือถอยไปพักใจก่อนไปตั้งสติก่อนแหละเนาะ